หลังจากที่ฝนตกหนักกันติดต่อกันเลยนานนับสิบวันค่ะ ทีนี้ก็เลยทำให้เกิดดินโคลนถล่มทับบ้าน
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปสองศพก่อนหน้านี้แล้วล่าสุดคือมีดินยุบและดินสไลด์อีก
เหตุการณ์นี้ทำให้หอระคังสูงของทางวัดเนี่ยสูงกว่าสิบเมตรเนี่ยนะคะ
ทรุดเอนลงมาจนถึงขั้นเกือบจะพังค่ะซึ่งล่าสุดทางอบตท่าสองเนี่ย
ประกาศให้เป็นพื้นที่อันตรายเลยนะคะห้ามเข้าไปใช้งาน
อันนี้เป็นพื้นที่ที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากที่ฝนตกลงมาต่อเนื่อง
เนี่ยนะคะสภาพก็จะเป็นแบบนี้มีเหตุทั้งน้ำป่าทั้งดินโคลนถล่ม
โดยเฉพาะโคลนถล่มทับบ้านเรือนประชาชนไปสามหลัง ที่บ้านเคาะทีโคะหมู่หกตำบลแม่วะหลวง
และทับบ้านชาวบ้านในศูนย์หายไปสองรายค่ะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ หก สิงหาที่ผ่านมา
ต่อมาเจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหาแล้วก็พบผู้เสียชีวิตใต้ดินโคลนทั้งสองศพแล้ว
ส่วนตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่วัดธรรมจาริกแม่สลิดหลวงตำบลแม่สอง
ดินเนี่ยยุบตัวเป็นหลุมบางจุดมีดินสไลด์ลงมาค่ะ
ก็เลยทำให้หอระคังของวัดที่สร้างเป็นอาคารปูนสูงกว่าสิบเมตรนี่แหละ
เอียงเกือบจะหักโค่นลงมาเลยนะคะ ทั้งพระทั้งเณรและประชาชนที่อยู่ละแวกนั้น
ตื่นตนกกันเกรงว่าหอระคังมันจะพังถล่มลงมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยนะคะ
หลังเกิดเหตุทางอบตท่าสองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบและประกาศเตือน
พื้นที่รอบๆหอระฆังให้เป็นพื้นที่อันตราย แล้วก็แจ้งเตือนประชาชนห้ามเข้าไปในพื้นที่เด็ดขาดนะคะ
โดยมีการเอาป้ายห้ามไปติดไว้แล้วแล้วก็เอาเชือกล้อม
ส่วนสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเมยเนี่ยแหละค่ะ ถือว่าเริ่มลดลงเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
แต่ว่าถ้าไปดูน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอดเนี่ยยังเพิ่มสูงขึ้นจนน่ากลัว
สาเหตุก็เพราะว่าฝนยังคงตกหนักติดต่อกัน
น้ำไหลลงอ่างเก็บน้ำช่วงตอนบนก็เลยทำให้ปริมาณน้ำสูง
เหลืออีกแค่หนึ่งเมตรเท่านั้นเองจะล้นสปิลเวย์แล้วนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดเพื่อแจ้งเตือนประชาชนทันที
ถ้าหากปริมาณน้ำมากอาจจะส่งผลกระทบได้นะคะ
พื้นที่นี้นี่ต้องเฝ้าระวังจริงเหตุดินโคลนถล่มเนี่ยเกิดขึ้นหลายครั้ง
ถ้าหากว่ามีฝนตกหนักติดต่อกันนะคะ